นะหนึ่งอะกล้องนี้นะหนึ่งสองสาม
สวยงาม ที่สุด
ไป แล้วสถานการณ์แบบนี้เรา เอาตัวรอดอย่างไรบ้าง ค่ะ กระแสโควิดเป็นยังไงคะ คือตอนนี้มันเอาจริงๆมันเหมือนเริ่มใกล้ตัวเข้าไปเรื่อย
แล้วเพราะว่าเหมือนคนใกล้ๆที่แบบก็เริ่มกักตัวกันแล้วค่ะ
มันมีการโยงมาว่าเออคนนี้เป็นแล้วคนนี้ไปเจอ
อะไรอย่างเงี้ยตอนนี้ คือคือเขาจะกักตัวไหมตอนนี้มันอยู่ที่ว่าเราต้องกักตัวเอง
สำหรับเรา ไปเจอ วงรอบไหนบ้างไหม ตอนเรารับมือเราไม่ค่อยนะเพราะส่วน
ก็คือถามว่าแถวแถวสถานบันเทิงเนี่ย
คือตัวเองก็ไม่ได้ไปอยู่แล้วก็เลยแบบอาจจะไม่ได้ซีเรียสเรื่องนี้ว่าจะต้อง
ว่าในสถานที่ที่มีคนเยอะหรือพลุกพล่าน

ห่างเขาเลย ห่างไหมก็ก็ก็ก็ตอนนี้ก็เอาใจช่วยนะ
จะช่วยคนที่ตอนนี้กักตัวอยู่ว่า

กับดูผลเนาะว่าเป็นแบบ negative หรือ positive

ขอให้หายเร็วๆแต่ว่าก็คือตอนนี้เราก็ต้องดูแลตัวเองเหมือนกัน

งานที่เป็นอีเวนต์หรืองานที่เป็นเกี่ยวกับ

แล้วเดี๋ยวจริงๆจะต้องมีทริปไปอะไรยังไง

โชคดีที่ไม่มีทริปที่ไปต่างประเทศเลย

ไปกันครอบครัวก็ฝากทางโรงแรม
โรงแรมที่เราไปหรือว่า

ว่าคนไทยจะไปนะคะ

ใช้แอลกอฮอล์หรือว่าฆ่าเชื้อ คือเปลี่ยนจากรถเอ้ยเปลี่ยนจากเครื่องบินเป็นรถไป
ใช่ไปทางรถดีกว่าค่ะ คือเอารถตัว
เองเพราะว่ามันเป็นรถครอบครัวเรา
เราก็สบายใจ อืม โอเค อัปเดต หัวใจ หน่อยเป็นยังไงบ้างตอน นี้ ค่ะไม่ไม่ได้ไม่ได้ไม่ค่อยได้คุยกันเลยค่ะช่วงนี้ก็ ความรัก เรา ต้อง ต้อง ห่างไหมคะ ช่วงนี้โควิดทำให้ห่างไหม กลับมาเหมือน เดิม อย่างไร เออ ยัง ไงไม่
ได้คุยคือยัง ค่ะใช่

ก็เหมือนเรา

นึงแล้วนะคะ แสดงว่าโอกาส พัฒนา มัน ไม่ได้ไป ไป ต่อไม่ติด หรือยังไง แสดงว่า มันมันไม่กลับ ไม่กลับ มาเหมือนเดิมเหรอครับไปกันต่อไม่ ได้ ใช่ค่ะตอนนี้ก็คือเหมือนยังเป็นเพื่อนอยู่จากตอนนั้นที่เราบอกว่าเราเป็นเพื่อนตอนนี้มันก็คือยังเหมือนเดิมจะ

ก็เหมือนเดิมไม่มีอะไรพัฒนา เขายังทำเหมือนเดิม อันนี้ก็คือ
คืออันนี้ต้องถามเขาถามว่าถามว่าเราไม่ได้เข้าไปยุ่ง
หรือว่าเข้าไปแบบไปใช้ชีวิตกับเขาเหมือนตอนนู้นเหมือนเดิมแล้วก็ไม่ได้แบบรู้เกี่ยวกับเรื่องราว

ฉะนั้นตอนนี้ก็คืออย่างที่ว่าทั้งโรคระบาดทั้งอะไรหลาย ๆ อย่างมันรวม
วมแล้วคืออย่างต่างคนต่าง
กักตัวเอง สิ่งที่เขาบอกว่าเขาจะสู้เนี่ยเขาสู้จริงหรือเปล่า เขาก็

หลายๆอย่างก้อย แล้วจริงๆมันมันติดอะไรอะคะหลักๆที่ทำให้แบบเออยังไม่ไม่ได้ดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ย

ตอนนี้มันน่าจะติดที่ไลฟ์สไตล์เราสองคนมากกว่าแล้วค่ะ
มันไม่ได้อยู่ที่ว่าเราเรารักกันมากแค่ไหนเราอาจจะ
รักกันมากแต่ว่าตอนนี้มันติดอยู่ที่ไลฟ์สไตล์แล้วค่ะ ต้อง อืม ต้องเติม

ปรับเยอะนะ เพราะว่าคือการใช้ชีวิตของเรากับการใช้ชีวิตของเขามันค่อนข้างแตกต่างกันมาก
เรียกว่ายังไม่มั่นใจในตัวเขาเหรอ

เราจะรู้ว่าเออแบบเราก็จะมองทุกอย่างได้กว้างขึ้น
ว่าอะไรหลายๆอย่างมันไปด้วยกันแบบได้ไหม
หรืออะไรทุกอย่างมันไปด้วยกันไม่ได้มันมี

คือเหมือนกลับไปแล้วไม่เหมือนเดิม ถ้ากลับไปมันก็ไม่เหมือนเดิมแน่นอนที่เราเคยบอกว่ามันเคยมีเรื่องเรื่อง
ที่ทำให้เรารู้สึกไม่สบายใจแต่ถ้ากลับไปมันก็
กลายเป็นแบบเราก็จะไม่สบายใจไปเลย ตอนนี้ก็ยังไม่ หรือไปที่คนใหม่เลยไหมคะ
มีคนใหม่เหมือนกันค่ะ โอกาสร่วมยังมีอีกไหมคะหรือไม่มี ไม่มีแล้วปิดแล้ว อ่าหนูว่า
เพิ่งลุ้นเลยค่ะอันนี้ไม่ไม่ลุ้นดีกว่า
กี่เปอร์เซ็นต์ครับ เอาห้าสิบห้าสิบแล้วกันอย่าลุ้นเลย

ขึ้นอยู่กับไลฟ์สไตล์ของเราทั้งสองคนเขาทำดีในไลฟ์สไต

ยังไม่ใช่สำหรับเราอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าแต่ถามว่า
ตอนนี้ก็อยู่ในสถานะของการเป็นเพื่อนเหมือนเดิม